ไปต่อกันที่ฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี
ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยโค้กคัพ
รอบคัดเลือกกลุ่มสี่ภาคตะวันออกที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ

แต่ครึ่งหลังค่ะฉลามชนได้ประตูออกนำนะคะนาทีที่หกสิบเจ็ดจากชิสนุพงษ์โชตินะคะ
และก็มาได้อีกหนึ่งประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บค่ะ
จากธรรมวัฒน์ไตรล้ำนะคะนักเตะของบ้านค่ายยูไนเต็ด

คว้าแชมป์โค้กครับโซนภาคตะวันออกเป็นสมัยที่สามติดต่อกันนะคะ
ซึ่งโคคัพในปี สองพันสิบเก้า ก็ได้แชมป์กลุ่ม สี่ โซนแล้วนะคะ
โซนกรุงเทพเป็นอาร์มี่ยูไนเต็ดค่ะ
ส่วนภาคใต้เป็นทีมคาเดนซ่าสตูนยูไนเต็ด
ส่วนภาคตะวันตกเป็นอสัมชันยูไนเต็ด
สนามต่อไปก็เป็นโซนภาคเหนือตอนล่างที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นี้ค่ะ